อีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้เป็นความไม่สบายใจของผู้พบเห็นและที่ได้รับทราบข่าว
เพราะว่าก็กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลเช่นกันนะคะ
การทัศนศึกษาของบรรดาครูของโรงเรียนบ้านกุยแหย่ค่ะที่ไปดูงานกันนะคะ
เช่ารถไปดูงานแล้วก็ตามรายงานที่มีการโพสต์กันเนี่ยก็คือว่าดูงานชั่วโมงเดียว
ที่เหลือก็จะมีภาพของการไปเดินเล่นริมทะเลนะคะถ่ายภาพเป็นชุดริมทะเล
ครับนะคะสังสรรค์เนี่ยค่ะวันนี้ค่ะก็นี่นี่นี่คือเนี่ยที่เป็นประเด็นเนี่ยนะคะ
นี่หรือคือการดูงานก็มีคนมีคนตั้งข้อสงสัยนะคะแล้วก็เพจปฏิบัติการ
หมาเฝ้าบ้านเขาออกมาโพสต์นะคะภาพการไปดูงานของคณะครู
ของโรงเรียนบ้านกุยเยอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ไปดูงานที่ประจวบคีรีขันธ์ แปดถึงสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่แหละค่ะ นะ
ปรากฏว่าคืนวันที่สิบสี่ที่ผ่านมาทางเพจของโรงเรียนบ้านผู้แหย่ก็ได้ประกาศชี้แจงถึงภาพต่างๆที่ปรากฏออกมา
แล้วก็ประเด็นเรื่องของการไปดูงานวันเดียวนะคะชั่วโมงเดียว แล้ว นะคะคือเขาบอกว่าการพาคณะครูไปดูงานสี่สิบคนเนี่ย อื ม
เป็นไปตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียนใน งบพัฒนา บุคลากร นะคะนี่ผ อนะคะเหมารถ ไปศึกษาดูงานเป็นจำนวนเงิน สามหมื่น บาท อันนี้จริงครับ
แล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยจัดหมวดงบประมาณเอาไว้ได้ทำตามระเบียบของทางราชการ งบประมาณครั้งนี้เนี่ยเป็นค่าจ้างเหมารถจำนวนเงิน สามหมื่น บาท
ส่วนค่าที่พักค่าเบี้ยเลี้ยงค่าอาหารและอื่นๆคณะครูร่วมกันออกค่าใช้จ่ายค่ะก็ออกเป็นงบส่วนตัวคนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
ตามแผนกำหนดการกิจกรรมดำน้ำไม่มีครูท่านไหนไปร่วมดำน้ำแต่อย่างใด ก็ไม่ทราบตอบตรงคำถามที่สังคมสงสัยหรือเปล่านะคะ อ่า อืม โอ้โฮ
ส่วนภาพที่ออกมาเนี่ยนะคะก็คือที่มีการแต่งกายไม่เหมาะสมนะคะและโพสต์ลงโซเชียลทางผู้บริหารบอกว่าได้ว่ากล่าวตักเตือนและทำความเข้าใจ
เกี่ยวกับการประพฤติตนถึงความเหมาะสมในการแต่งกายและการเป็นข้าราชการที่ดีแก่คณะครูเพื่อปรับปรุงต่อไปนะคะ
โอ้นี่นับถือ น้ำใจพวกท่านจริงๆ นะ ท่านออกเองคนละพันสองด้วยเหรอไปดูงานเนี่ย โอ้โห นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่ นี่นะคะ
ความเคารพนะคุณครูไปดูงานโพสต์ภาพในห้องดูงานกิจกรรมดูงานเยอะ มันจะได้ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวลองฟังผอ.เขาชี้แจงหน่อยนะฮะ ใช่ค่ะ
โรงเรียนได้ปฏิบัติตามระเบียบแบบแผน ทุกอย่าง
การขออนุญาตการแปลราชการที่ถูกต้อง
แล้วก็การจัดซื้อจัดจ้างเหมารถไปโรงเรียนที่ศึกษาดูงาน
เข้าระบบ นะฮะแล้วก็ดำเนินการตามระเบียบ
การจัดซื้อจัดจ้างปีหกสิบได้ได้ถูกต้องครับ
การใช้งบประมาณหลวงไปอะไรผมขอยืนยันว่าผมใช้อย่างคุ้มค่าที่สุด
แล้วมันเป็นไปตามระเบียบแบบแผน อะคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็อืม